มีการยกเลิกไป เก้า ช่องรายการ
โดยที่ไม่มีการไปแจ้งผู้ใช้บริการก่อนล่วงหน้าครับ
ล่าสุดคณะกรรมการที่เป็นผู้กำกับดูแลเรื่องนี้
จะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมของกศธ.
เพื่อกำหนดค่าปรับทางปกครองเป็นเงินถึงห้าล้านบาททีเดียว
นางสาวสุพิญญากลางนรงกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือว่ากศธชเปิดเผยนะครับว่า
คณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการกระจายเสียง

จะเสนอที่ประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
และกิจการโทรทัศน์หรือว่ากศธวันอังคารที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้
ทบทวนมติที่ประชุมกศธที่เกี่ยวข้องกับการยกเลิกใบอนุญาตช่องบริการ

บริษัทไม่ได้มีการแจ้งความประสงค์การหยุดให้บริการต่อกศธ.

และไม่ได้มีการกำหนดโทษปรับทางปกครองถือเป็นการฝ่าฝืนประกาศกสทช.
เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตให้บริการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
แล้วก็เงื่อนไขแนบท้ายใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์ด้วย
รวมทั้งการขออนุญาตยกเลิกทั้งหกรายการ
โดยที่ไม่ได้มีการกำหนดมาตรการเยียวยาผู้ไปใช้บริการนะครับ
กศธก็เห็นว่าเห็นชอบล่วงหน้าก่อนเลิกกิจการ
นะครับ นางสาวสุพิญญาในฐานะเป็นประธานคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคบอกว่า
เชิญบริษัทมาเจรจาแผนเยียวยาเพิ่มเติมแล้วแต่ว่าไม่เป็นผลสำเร็จครับ
ในฐานะเป็นผู้รับใบอนุญาตช่องรายการ
และผู้รับใบอนุญาตโครงข่าย
ระงับการดำเนินการที่ไม่ได้มีการแจ้งให้ผู้ใช้บริการทราบเป็นละลักษณอักษร

พร้อมทั้งกำหนดค่าปรับทางปกครอง
กรณีที่ฝ่าฝืนเป็นเงินถึง๕ล้านบาท
และปรับระวาอีกวันละหนึ่งแสนบาท
ตลอดเวลาที่ไม่ได้มีการปฏิบัติตามคำสั่ง
โดยก่อนหน้านี้กศธก็ได้เห็นชอบแผนเยียวยาไปพรางก่อน
ในระหว่างที่การพิจารณาแผนเพิ่มเติมภายในเจ็ดวัน
นับตั้งแต่วันที่ได้รับผลกระทบรับแจ้งไป
หากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งก็จะใช้มาตรการทางปกครองต่อไปครับ พร้อมบอกด้วยว่าการยุติการให้บริการ สิบเอ็ด ช่องไปก่อนหน้าที่จะได้รับอนุญาต
ยกเลิกโดยที่ยังไม่ได้มีการดำเนินการส่งมาตรการเยียวยาให้กับกรรมการเห็นชอบล่วงหน้าก่อนจะเลิกกิจการ
อนุกรรมการก็มีข้อเสนอบอกว่ากสทมอบหมายให้สำนักงานติดตามตรวจสอบว่า
บริษัทได้ดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีเพียง สอง ช่องนะครับ
ที่มีการส่งหลักฐานชี้แจงการเปลี่ยนแปลงให้กับผู้ใช้บริการทราบเป็นลายลักษณ์อักษรก่อน สามสิบ วัน
แต่ก็เหลืออีกเก้าช่องรายการนะครับก็พบว่ายังไม่ปรากฏหลักฐานนะครับ
ตามที่บริษัทนั้นชี้แจงว่าได้มีการดำเนินการชี้แจงให้กับผู้ใช้บริการแล้ว
จึงเสนอให้เชิญผู้บริษัทร่วมประชุมกับอนุกรรมการในครั้งถัดไปด้วยครับ